จากเหตุการณ์กับน้ำมาดูเหตุการณ์กับไฟนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
เวลามีเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเรามักจะบอกเสมอว่า
อย่าเพิ่งห่วงทรัพย์สิน ห่วงชีวิตตัวเองก่อน อืมครับ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมที่ปราจีนบุรี

แต่ควายเผือกตัวใหญ่สุดในประเทศ

เหตุเกิดขึ้นบ่ายสองโมงกว่าเมื่อวานนี้
เป็นไฟไหม้โรงเรือนในฟาร์มสอนสิริฟาร์มควายไทย
ที่อำเภอบ้านสร้างปราจีนบุรีครับ
จุดที่เกิดเหตุมันจะเป็นโรงเรือนเก็บฟางนะ

ก็จะมีพวกฟางอัดก้อนประมาณ หนึ่งหมื่น ก้อน
โดนไฟลุกไหม้เสียหายหมดเลยคุณผู้ชม
แล้วทำให้หลังคาโรงเรือนมันซุดตัวลงมา

ความเสียหายเบื้องต้นไม่นับตัวควายนะ
ความเสียหายตรงโรงเรือนเนี่ยน่าจะสี่แสน

คนงานเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขาก็ทำงานอยู่ในโรงเรือนนี่แหละ
สังเกตเห็นควันไฟมันลอยฟุ้งออกมาจากห้องเก็บฟาง

ไหม้ติดฝ้าเพดานที่เป็นพลาสติกด้วยคุณผู้ชม
หลังจากนั้นคนงานในฟาร์มก็รีบวิ่งมา
วิ่งมาช่วยกันเคลื่อนย้ายเจ้าแก้วฟ้านี่แหละ
ควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
มูลค่าเจ็ดสิบล้านบาท
เจ้าแก้วฟ้าเนี่ยมันถูกเลี้ยงอยู่ในโรงเรือนห้าง

เพราะอย่างที่บอกคือใหญ่สุดในประเทศไทยนะ

ก็เคลื่อนย้ายเจ้าแก้วฟ้าหนีไฟไหม้จนปลอดภัย
ไม่ได้รับอันตรายสักนิดเดียวครับ

เจ้าของฟาร์มอย่างพี่พรมพิริยะสอนสิริครับ
เขาเชื่อว่าน่าจะมาจากรถขนฟาง

พอจะขนฟางแต่รถมันหนักไง ไอ้ อ๋ออ๋อ

จนอาจจะเกิดเปลวไฟสะเก็ดไฟขึ้นมา
ที่มันกระเด็นจากท่อไอเสียไปติดกองฟาง
ก็เลยอาจจะนำมาซึ่งไฟไหม้ครั้งนี้ครับ

แต่ว่าเจ้าแก้วฟ้าไม่เป็นไรนะ

เจ้าแก้วฟ้ามันก็คงทุลักทุเลพอสมควรเลยเหมือนกันนะเนี่ย